โกโก้เนี่ยเป็นนักปั้นดารามือทองของวงการบันเทิง
สร้างดาราแล้วก็แจ้งเกิดดารามาหลายคนมากมาย
หนึ่งในนั้นก็คือพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างมาริโอเมาเลอร์นั่นเองค่ะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะคะมาริโอเนี่ย
เคยมีเรื่องที่แบบผิดใจไม่ลงลอยกันถึงขั้น
ฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลกับพี่โกโก้มาแล้ว
ถึงเรื่องของสัญญาการว่าจ้างการเป็นนักแสดงนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ใบตองกล่าวมาเนี่ย
มันได้จบลงมันได้ยุติลงด้วยดีแล้วนะคะ
งานนี้หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหนุ่มมาริโอมาวเลอร์
เขายินดีที่จะไปร่วมงานศพของพี่โกโก้นิรุน

วันนี้เรามีคำตอบจากปากของหนุ่มโอ้กันค่ะ
ถึงแม้ว่านักแสดงหนุ่มมาริโอเมาเลอร์
จะเคยจากกับอดีตผู้จัดการโกโก้นิรุนด้วยความไม่สวยงามนัก
แต่เมื่ออีกฝ่ายจากโลกนี้ไปอย่างกระทันหัน
ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเมื่อวานที่ผ่านมา
หนุ่มมาริโอก็เผยว่ารู้สึกเสียใจ
และเตรียมหาเวลาเดินทางไปเคารพศพเป็นครั้งสุดท้าย
พร้อมกับขออโหสิกรรมให้กับอดีตผู้จัดการในทุกเรื่องที่ผ่านมา
และยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ติดใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น
ซึ่งเป็นเรื่องที่ผ่านมาเกือบสิบปีแล้ว
รู้สึกเศร้าครับแล้วก็รู้สึกเสียใจครับ
ที่ในข่าวที่ได้รับข่าวนี้ก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกก็ช็อกครับ
ที่มีข่าวนี้ออกมาอะไรอย่างนี้
ไม่คิดว่าพี่เขาจะไปเร็วขนาดนี้
ถ้ามีว่างก็คุยกับผู้จัดการว่าเดี๋ยวคงจะไปเคารพศพพี่โก้อะไรอย่างนี้ครับ
แต่เบื้องต้นก็จะส่งเรื่องของ พวงหลีดอะไรอย่างนี้ไปก่อน
คือยังไงผมก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วถ้าผมมีเวลาว่างผมจะไปให้ได้
ไม่เคยทราบเลยว่าเขาป่วยหรือว่าเป็นโรคประจำตัวอะไรอย่างนี้ผม

ตอนที่ยังคุยกับพี่โก้อยู่ก็คุยกันดีอะไรอย่างนี้
ก็ขอโทษขอโพยมันจบไปเป็นหลายสิบปีแล้วครับ
ก็ขอให้พี่โก้ไปไปสู่สุขติขอให้ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้อะไรอย่างนี้ขอให้